ของน้ำตาลชะลิตานะคะหลายตอนนี้โอ้โหแบ่งกรุ๊ปแบ่งพวก
ทีมเสลี่ยงบ้างทีมน้ำตาลบ้าง
ทีมท็อปแปดสิบแปดทีมท็อปหกไปเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
แต่หลายคนเนี่ยเขาว่ากันว่าเขาว่ากันว่าไม่มีใครไปถามน้ำตาลเหรอคะ

ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรบ้างเป็นยังไง
และความรู้สึกที่โดนกล่าวหาว่าเป็นคนเนรคุณเนี่ย
ทำเอาน้ำตาลตอบกับเรายังไงบ้าง
เดี๋ยวไปฟังบรรยากาศไปฟังเสียงน้ำตาล

ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่หนูจะต้องแบบว่า
มาฉีกสัญญางานที่ผ่านเข้ามา
ไม่ว่าจะเป็นทางพี่นุ่มพี่ปุ้นเองหรือว่าทางกองเอง
คืองานที่ได้มาคือผ่านเข้ากองหมดค่ะ
กองรับรู้ทุกอย่างเวลาตันไปไหนอะ
ก็จะมีพี่ที่กองประกวดไปดูแลตานทุกงาน

อย่างวันนี้วันนี้ทางกองประกวดมีแบบมีคนมาดูแลเราเหมือนปกติ
มีค่ะนี่ไงพี่ฝน
ฝนอยู่ไหนฝนมานี่หน่อย
อันนี้หน่อย แล้วก็ได้คุยกับพี่ออนอยู่ได้
กับพี่ออนพี่ออนก็บอกว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ย รู้จักพี่แก้มกับพี่หมิวไหมคะ?
เพราะว่าเขาก็ออกมาโพสต์โดยตรงเลยทั้งคู่

ไม่รู้ค่ะเพราะว่าตันก็เคยเจอพี่แก้มแค่ครั้งเดียว
ตอนที่คัดเลือกสี่สิบคนค่ะแค่ตอนนั้นก็ไม่ได้เจอเลย
พี่เขาอาจจะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ตานเองก็ไม่ได้ทำผิดกฎเพราะว่าทุกวันนี้ที่ตานทำ
ตันก็ทำตามกฎกติกาทุกอย่าง
เราเนรคุณกองประกวดอะไรอย่างนี้
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกน้อยใจกับคำนี้นะคะเพราะว่าถ้าตาเนรคุณอะ
ตันก็คงไม่ทำทุกวันนี้ให้มันดีหรอก
ถามว่าเสียใจไหมก็นิดนึงค่ะเพราะว่า เอาอีกแล้ว
คือเหมือนกับตันไปทำหน้าที่มาตันไม่ได้หวังถึงตัวเองเลยอะ
ไม่รู้เลยว่าตัวเองจะเหนื่อยหรือจะอะไรแน่นอน
คือตันได้ตำแหน่งมาแล้วตันได้หน้าที่มาแล้ว

มันก็เป็นอะไรที่สะเทือนใจนิดนึงว่า
ตันทำขนาดนี้ยังแบบ ยังมีแบบเข้ามาขนาดนี้ค่ะ
แต่ว่าตันก็ยังยึดมั่นในความดีที่ตันมี
คือพี่ปุ้นกับพี่นุ่มไม่ได้เป็นแค่ผู้จัดการ

จริงแล้วถ้าไม่มีพี่นุ่มกับพี่ปุ้นก็ไม่มีตานวันนี้ก็เหมือนกัน ได้ไหมคะว่าจะอยู่ถึงวันอำลามง
แน่นอนค่ะเป็นวันสำคัญของหนูนะ
ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมว่ายังไม่ได้ถูกปลดและไม่มีการปลดตำแหน่งใด
น้องน้ำตาลยืนยันแล้วนะคะว่าจะอยู่จนถึงวันสุดท้าย
ในการอำลาตำแหน่งก็ช่วงเดือนประมาณกรกฎาคมในปีนี้แหละ
เดี๋ยวจะได้ดูกันนะคะว่าหลังจากเธอเนี่ย
มิสยูนิเวิร์สคนต่อไปจะต้องเจออะไรบ้าง
โอ้โหนี่คือรับตำแหน่งมาไม่เท่าไหร่นะปัญหามรสุมรุมร้าวเยอะจริง
แต่ถ้าจะให้เคลียร์นะดิฉันอยากฟังจากทางคุณออนบ้างเหมือนกัน
นอกจากคุณออยแล้วนะขอให้คนได้ไหมขอคุณแก้มเลย
จากที่น้องเอาน้ำตาลออกมาตอบคำถามแบบนี้แล้วค่ะ
ธรรมดาคุณคนมันจะดังอะนะก็ต้องมีข่าวอะไรให้มาทดสอบความเข้มแข็งนิดนึง
ใครที่ให้กำลังใจน้ำตาลนะคะก็ให้กำลังใจน้ำตาลต่อไปก็แล้วกันค่ะ